วันนี้ข่าวในวงการตำรวจโดยเฉพาะเรื่องของสารวัตรสิวกับกำนันนก
ทำให้เรื่องนี้ดูเบาไปสักหน่อย
แต่ใครที่ไม่ได้ดูมาดูครับ
เศรษฐาแถลงนโยบายก้าวไกลซัดแค่คำอธิษฐาน
คือคุณเศรษฐาเนี่ยเข้าสภาครั้งแรกนะ
แล้วก็ประกาศเลยว่าเดี๋ยวจะฟื้นเศรษฐกิจเอาไปก่อนเลย
เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแล้วสี่นโยบายเร่งด่วน
แต่ดูตั้งแต่เริ่มคุณผู้ชมดูตั้งแต่เริ่ม
นี่ครับ นัดประชุมกันเก้าโมงเช้า
แต่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
มาเจ็ดโมงห้าสิบเก้ามีเลิกมีเลิก ใช่
มาถึงสภาพับท่านก็กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นำพวงมาลัยไปสักการะพระสยามเทวาธิราชแล้วก็ศาลตายา
ความเป็นสิริมงคลครับ ก็สีหน้าสีตายิ้มแย้มนะครับทักทายสื่อมวลชนแล้วก็มาบอกกับนักข่าวบอกว่าก็ได้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองประเทศ
จากนั้นก็ขึ้นรถกอล์ฟนะครับไปสักการะพระราชานุสาวรี
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
คุณเศรษฐาก็มาพูดอีกบอกว่าก็ตื่นเช้าแบบปกตินั่นแหละนะครับ

นายกบอกเข้าสภาครั้งแรกเป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ
ที่ได้เห็นความใหญ่โอโถงของสภานะฮะ
คือการเข้ามาดำรงตำแหน่งก็พยายามนะครับ
จะมาสภาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย

และจะชี้แจงประเด็นที่สมาชิกรัฐสภาติดใจข้องใจนะครับ
แล้วก็พูดตั้งแต่ก่อนเข้าประชุมแล้ว
โอ้โหขุนพลเก้าไกรเห็นแล้ว
เตรียมไว้สามสิบใช่ไหมไม่หวั่นไม่หวั่น

นายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ใช้เวลาสักห้าสิบสองนาทีได้นะครับ
โดยบอกว่าคณะรัฐมนตรีมีนโยบายมุ่งมั่นสร้างความสามัคคีปรองดอง
นำสู่ความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจสังคมการเมือง
จะเริ่มกระตุ้นพลิกฟื้นเศรษฐกิจ
ดึงดูดการลงทุนด้วยเงินนะครับ
แล้วก็เร่งนโยบายเร่งด่วนสี่ข้อ
ก็คือการพักหนี้เกษตรกร ลดค่าไฟฟ้าก๊าซหุงต้มและน้ำมัน
ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม
จะยกเว้นการเก็บค่าธรรมเนียมวีซ่า
นักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายที่อยากให้เข้ามาเที่ยว

และจะแก้รัฐธรรมนูลให้เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น
โดยจะไม่มีการแก้ไขหมวดพระมหากษัตริย์ครับ เราจะใส่เงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงและกระจายไปยังทุกพื้นที่ ให้หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจให้ถึงฐานรากเกิดการจับจ่ายใช้สอยยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างโอกาสในการประกอบ
อาชีพของประชาชน และภาคธุรกิจที่จะขยายการลงทุนขยายกิจการเกิดการผลิตสินค้าที่มากขึ้น นำไปสู่การจ้างงานสร้างอาชีพ
รัฐบาลขอให้ความเชื่อมั่นแก่รัฐสภาและประชาชนไทยว่า
รัฐบาลจะบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
และยึดประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนและประเทศเป็นที่ตั้ง
ลงนโยบายก็แถลงไป แต่ต่อจากนี้ที่
คุณผู้ชมจะได้ฟังฟังน้องน้ำแข็งเล่าต่อจากนี้ไป
คือการกรีด กรีดคมทีเดียว กรีดนโยบายถูกต้อง เพราะว่าอะไรอะคือทั้งฝั่งสสฝ่ายค้านทั้งฝั่งสวคือเป็นห่วงเลย
โยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะคะต้องใช้เงิน ห้าแสนหก

เอาจากไหนคำตอบมันยังไม่ชัดเลย
เมื่อวานนี้นะฟังคุณสิริกัญญาตันสกุลสสก้าวไกลเนี่ยบอกว่าโหผิดหวังเลย
ทำไมเวลาจะแถลงเป้าหมายอะไรเนี่ย
จะต้องมีกรอบเวลาจะต้องมีตัวชี้วัดที่มันชัดเจน
คือคุณสิริกัญญานี่คุณผู้ชมเหมือนมวยถูกคู่
คนขวาคือนะครับรัฐมนตรีคลังเงา
คนซ้ายคือรัฐมนตรีคลังตัวจริง

นี่ไงเพราะฉะนั้นทำไมมันต้องมีตัวชีวัตรมันต้องมีกรอบเวลา
แต่คำแถลงนโยบายรัฐบาลมันเลื่อนลอย
ไม่กล้าสัญญาไม่กล้ากำหนดอะไรที่มันเป็นรูปธรรม
มันเป็นเหมือนแค่คำอธิษฐาน
ฟังจังหวะนี้ของคุณสิริกัญญาค่ะ
ตอนหาเสียงนะคะพูดว่า
พักหนี้เกษตรกรสามปีรายได้ดีสามเท่า

พักหนี้ตามความเหมาะสมรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ

ต่อวันปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน

ค่าแรงขั้นต่ำเป็นธรรมและเงินเดือนที่เป็นธรรม
กล้าแตะเรื่องยากๆที่จะต้องแก้ปัญหาที่ต้นต่อ
ฉันคิดว่าตอนท่านหาเสียงเนี่ย
ท่านกล้าหาญกว่านี้มากค่ะ

เนี่ยที่ที่ตรงด้านหน้า

นายกรัฐมนตรีจะได้มีสมาธิ
อยู่กับคุณสิริกัญญาตลอดเวลาครับ
คิดเอง เนี่ยพี่ คิดเองเหรอ อ๋อเหรอ นะ เธอพูด เออเธอ พูดเธอชี้แจงเลยพีที่เราจะต้องติดต
โอ้โห อ่านี่แหละครับเห็นไหม

แล้วเนี่ยเอาจริงนะคือทางสไลด์ประกอบของก้าวไกล

คุณผู้ชมคือเปรียบเทียบไปเห็นแล้วก็บอกให้รู้เลยว่า
เป้าหมายต้องชัดเจนต้องเป็นรูปธรรมนะ
แต่สิ่งที่คุณเศรษฐาพูดสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนทุกคน
และส่งต่ออนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของพวกเรา

ทีนี้คุณผู้ชมคะดูอีกคนนึงบ้างค่ะ
รักษาการหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ค่ะคุณจุ รินทร์ลักษณะ วิสิทธิ์ อืม โอ้โห นี่ก็

นี่อ่านนโยบายไปสามรอบ
ขอพูดตรงเลยนะมันสวนทางกับความสูงของท่านนายก

เซนกลายเป็นหนังคนละม้วนเลย

ลองฟังดูคุณจุรินค่ะ
ตอนหาเสียงท่านบอกว่า
จะจัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด
ในจังหวัดที่มีความพร้อม
วันนี้ไม่มีสักคำเลยครับ

ถูกแปลงโฉมจากผู้ว่าราชการ
เปลี่ยนจากกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น
ไปเป็นรวบอำนาจมาสู่การปกครองส่วนภูมิภาค
ย้อนยุคไปยี่สิบปี

แต่ต้องมีความรับผิดชอบ
อย่าให้เหมือนตอนไล่หนูตีงูเห่า
สุดท้ายทั้งหนูทั้งงูเห่ามาอยู่ด้วยกัน
แล้วก็กลายเป็นแค่เทคนิคการหาเสียง

คือคุณจุลินบอกว่ากลายเป็นหนังคนละม้วน

หลายนโยบายกลายเป็นนินจาหายสาบศูนย์ไปแล้ว

เติมเงินให้ทุกครอบครัวมีรายได้มีรายได้เติมเงินให้ทุกครอบครัวที่มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น เอา

สองหมื่นห้า ค่าแรงหกร้อยค่าแรงหกร้อยล่ะเป็นยังไง
คือนะตอนนี้อะไรที่เคยหาเสียงไว้คือเขาก็อยากฟังไงว่ามีหรือเปล่า
มีในการอภิปรายวันนี้หรือเปล่ามีในการชี้แจงหรือเปล่า
ซึ่งตลอดทั้งวันการอภิปรายเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ห่วงแหละเรื่องเกี่ยวกับการใช้เม็ดเงินที่เยอะ
ล้านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะคะมันจะเป็นภาระการคลังไหม
รวมทั้งนโยบายที่ห่วงก็คือนโยบายฟรีวีซ่าเน้นพาคนนอกเข้าประเทศ
ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาให้คนในประเทศยังไง
แล้วตอนเย็นมีจังหวะที่คุณเศรษฐาลุกขึ้นชี้แจงด้วย
เพราะว่าสสพลังประชารัฐเองเขาก็ถามว่าจะมีไหม
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐชาวบ้านถามมาเยอะคุณเศรษฐา เขายังยืนยันว่ายังมีอยู่เดี๋ยวลองฟังค่ะ อืม อาจจะขอดูอีกทีหนึ่ง มีบางคนบอกว่า อยากให้ยกเลิกการ ใช้รัศมีสี่กิโลเมตร ผมเรียนอย่างนี้
ครับ เศรษฐกิจภูมิภาคต้องการการกระตุ้น ถ้าเกิดคนที่มี ถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดใดก็ควรกลับไปใช้ที่นั่น มีเวลาหกเดือนครับ กลับไป
เยี่ยมญาติพี่น้องทำให้สถาบันครอบครัวแข็งแกร่งขึ้น
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดู
เพราะคุณเศรษฐาบอกว่าขอไปดูเรื่องรัศมีใช้เงินอีกนิดนึงว่าสี่กิโล
แล้วมันจะยังไงตรงนี้คนก็ถามมาเยอะ

เราจะไม่มีการแตะต้องทรัพย์สมบัติของชาติไม่ว่าจะเป็นกองทุนวายุภักษ์
กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ และเราจะไม่มีกระบวนการที่เข้าไปแตะต้องมัน
และเราไม่ได้เริ่มแม้แต่จะคิด นี่เป็นบรรยากาศบางช่วงบางตอนของเมื่อวานนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องจับตารอดูกันอีก
ที่ รัฐบาลพรรคเพื่อไทย นำเสนอมาหรือพูดหาเสียงไว้แล้วก็แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเราจะรายงานเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นการตรวจสอบว่า สุดท้ายจะมีไหม แล้วจะระบุกรอบเวลาชัดเจนไหมจะทำได้ตามที่พูดหรือเปล่าอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยที่คน เชิญคุณค่ะ ครับ อืมว่ามีไหมค่ะ

รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย

เพราะว่าแต่ละสายเจ้าของ สัมปทานผู้ให้บริการก็ต่างคนต่างบริษัทต่างองค์กรกันเออ ครับ
แล้วเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอย่างคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ลุกขึ้นตอบอย่างไรลองฟังด้วยกันครับ
หลังจากนี้เมื่อผมเข้าไปรับตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนั้น
นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดเส้นทาง
จะมีการดำเนินการต่อไป
และขอยืนยันว่า
นโยบายนี้จะมีการเริ่มทันทีครับ
แต่ในส่วนที่เป็นโครงการเส้นทาง

รถของรัฐ ได้แก่โครงการรถไฟฟ้าสายสีแดง
และสายสีม่วง บางซื่อคลองบางไผ่รวม โดยในส่วนนี้ผมจะพยายามเร่งผลักดัน
ให้เริ่มใช้ได้ภายในสามเดือน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ให้กับพี่น้องประชาชนครับ คุณทัชธรที่เคารพ ครับ
เรื่อง รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทผม ก็สนใจที่ท่านจะเล่า เมื่อผมเข้าไปรับ ตำแหน่ง
แต่ว่าผมสะดุดเมื่อสักครู่ ตั้งแต่ต้นเสียงเลยนะ

รัฐมนตรี แก้หรือยังท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้ว ยังติดอยู่

ก็ขอให้คุณทัชธรได้รายงานข่าวยี่สิบบาทตลอดสายต่อครับท่านครับ
พี่เบิร์ตก็ไปติดใจอะไรเล็กน้อยนะ
เอามาสาระสำคัญคุณผู้ชมที่ฟังจากคุณสุริยะรัฐมนตรีคมนาคม
ท่านบอกนะเอาสายสีแดงและสายสีม่วงเนี่ย
เดี๋ยวจะเร่งผลักดันให้ทำให้ได้เลยภายในสามเดือน
เป็นของขวัญปีใหม่ปีหกเจ็ดให้กับประชาชนครับ
นี่นะฮะสองทุ่มห้าสิบเมื่อวานนี้ตอนที่คุณสุริยะท่านลุกขึ้นชี้แจงต่อพรรคก้าวไกล
อภิปรายประเด็นของกระทรวงคมนาคมแล้วก็นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดเส้นทาง
คุณสุริยะยืนยันว่านโยบายนี้จะเริ่มทันที
จะทำการรวบรวมสัมปทานเดินรถของเอกชนทุกรายทุกเส้นทาง

แล้วเดี๋ยวจะแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อเจรจากับผู้ได้รับสัมปทานทุกราย
เจรจาเนี่ยอาจจะใช้เวลาสักหกเดือน
หลังจากนั้นนโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดเส้นทางดำเนินการได้ทันทีครับ
โดยเฉพาะส่วนที่เป็นเส้นทางการเดินรถของรัฐอย่างสายสีแดงก็คือตลิ่งชันรังสิต
แล้วก็สายสีม่วงเส้นทางบางซื่อคลองบางไผ่ระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร สิบหก สถานี
ราคาเริ่มต้นสิบสี่บาทแล้วไปสิ้นสุดที่สี่สิบสองบาทเนี่ย
เดี๋ยวคุณสุริยะบอกจะปรับให้เป็นยี่สิบบาทตลอดเส้นทางเลย
อย่างที่บอกคือ สาม เดือน สาม เดือนเห็นการเป็นของขวัญปีใหม่ปี หกเจ็ด ครับ
ส่วนรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่เป็นความรับผิดชอบของกทม.
ก็ต้องให้กรทมเป็นผู้ดำเนินการ
แต่กระทรวงคมนาคมพร้อมจะสนับสนุนครับ
ยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
ส่วนรถไฟฟ้าสายสีส้มเดี๋ยวต้องขอเวลาพิจารณารายละเอียดทุกมิติ

จะเจรจายังไง ยาก นั่นน่ะดิยากเนอะ คืออันนี้ต้องยอมรับว่ายากแต่ถ้าทำได้นะ
จะยกนิ้วโป้งสองนิ้วให้แบบนี้เลยจริงเพราะว่ามองแล้วยาก
แล้วคือมองแทนเอกชนเป็นเราเรายอมไหม
นักลงทุนนัก ลงทุนนักธุรกิจที่เขาลงทุนไปแล้วแล้วจะ มาโดนกดให้เหลือยี่สิบบาทตลอดสายอย่างเงี้ย เออ
แล้วสัญญาก็มีสัญญาก็มีเอาลองดูถ้าทำได้ดีใจด้วย
ส่วนเรื่องของกัญชากัญชานโยบายของพักร่วมรัฐบาลนี่แหละ
กัญชาได้ไปต่อนี่ฮะกัญชาได้ไปต่อ

อย่ามาพูดนะว่าเนี่ยกัญชาเสรีไม่ใช่
มธหนูบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวเอาเข้าสภาแล้วใช้การแพทย์ อ่า

การแพทย์ฮะ นะครับ ค่ะ
อนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ท่านบอกว่านโยบายกัญชาเพื่อเศรษฐกิจนะครับ
นโยบายรัฐบาลเขียนไว้ชัดว่าเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์เพื่อสุขภาพ
เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่ใช่กัญชาเสรี
ซึ่งนโยบายนี้ก็ไม่แตกต่างจากรัฐบาลที่แล้วของภูมิใจไทย
เดี๋ยวจะเอาร่างกฎหมายที่ตกไปเสนอเข้ามาใหม่ครับ
เพื่อคุณประโยชน์ทางการแพทย์สุขภาพแล้วก็การ เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ
มันก็มีความชัดเจนมันไม่ใช่กัญชาเสรี
ในวาธกรรมกัญชาเสรี การพยายามที่จะทำให้
ประชาชนมีความเข้าใจผิด ก็คง ควรควรจะต้อง

คือคุณอนุทินยืนยันว่ามันจะมีความแตกต่างจากนโยบายของรัฐบาลครั้งก่อนใช่ไหมคะ

ว่าเป็นกัญชาเสรีมอมเมาประชาชน
สูบเสพได้สันทนาการได้

แต่ว่าภาคภูมิใจไทยก็กำลังเสนอ
ร่างกฎหมายที่
ควบคุมกัญชงกัญชาที่ตกไป

สมัยสภาที่แล้วก็

ร่างกฎหมายเข้าไปใหม่
อันนี้เจ้าของนโยบายพักร่วมรัฐบาล
แล้วคุณเศรษฐาทวีสินล่ะ

กัญชาเพื่อการแพทย์ครับ กัญชาเพื่อ อ่า
แพทย์ครับ เฮ้ยเอาคลิปเก่าตอน หาเสียง เลย
ที่แบบว่ามันอาจจะแบบโอ้โหไปสุดมันอาจจะต้องลดลงมาแล้ว
ให้อยู่ร่วมกัน นี่คือการเมืองคือการต่อรอง

ก็อาจจะ มีข้อติดขัดหน่อย อ่า

มันก็ต้องมีเขาบ้างเราบ้างไม่งั้นรัฐบาลก็เดินหน้าไปไม่ได้
แต่ว่าตอนนี้รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข เป็นของ เพื่อไทยนี่คุณหมอชลน่านนี่ ท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพ นะครับ
เอาลองดูลองดูว่าเขาจะเดินหน้ากันไปอย่างไร